คุณผู้ชมคะเรายังตามให้ต่อเนี่ยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก เมษายนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
สำหรับกรณีของเจ้าของสวนในจังหวัดนครนายกอะค่ะที่เครียดถูกหลอกโกงเงินไปสามสิบล้านและสุดท้ายตัดสินใจยิงตัวตายนะคะ
ล่าสุดลูกสาวออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้น
มันมีประเด็นที่ไปเกี่ยวข้องจากการถูกโกงเงินโดยพริตตี้สาวคนหนึ่ง
ย้อนไปดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ยี่สิบหก เมษายนค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองนครนายกเนี่ยไปตรวจสอบเหตุคนยิงตัวตายนะคะ
ทราบชื่อผู้ตายคือนายธนันศักดิ์สมุทรานันหรือว่าเสียเล็กวัยหกสิบปี
เป็นเจ้าของสวนวังทิพย์สภาพคือนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน
ข้างตัวมีปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอกและที่ขมับขวามีรอยกระสุนทะลุออกศีรษะด้านซ้ายนะคะ
วันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรไปที่วัดวังรีอำเภอเมืองนครนายก
ไปคุยกับภรรยาของนายธนันศักดิ์ผู้ตายค่ะ

บอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอนี่แหละเป็นคนพบศพสามีเป็นคนแรก
ตอนนั้นหกโมงเช้าเธอได้ยินเสียงคล้ายกับกระจกแตก
แต่ตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไรก็ออกไปส่งหลานที่โรงเรียน
กลับมาบ้านแปดโมงก็แปลกใจไม่เห็นเสียเล็กตื่นออกมาเลย
เดินไปดูที่ห้องที่เสียเล็กนอนเป็นประจำ
สิ่งแรกที่เข้ามาที่สายตาเธอคือคราบเลือดที่มันสาดกระเซ็นค่ะ
เธอบอกว่าโอ้เกิดเรื่องไม่ดีแล้วแน่นอน
มั่นใจเลยว่าเสียเล็กคิดสั้นแน่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยคุยกับครอบครัวว่ามีปัญหาทางธุรกิจ

ตอนแรกก็คุยกันแล้วล่ะว่าจะแก้ปัญหาไปด้วยกันจะไม่คิดสั้น
แต่สุดท้ายคิดว่าคงหมดหนทางแล้วจริงก็เลยเกาะเหตุแบบนี้นะคะ

มีคนมาตามทวงเงินกับครอบครัวหลายรายเลยนะคะ
บอกว่าเสียเล็กไปติดเงินเขารวมแล้วเนี่ยประมาณสักสามล้านบาทได้
ครอบครัวไม่ได้เพิกเฉยนะขอความเห็นใจด้วย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยครอบครัวเองก็เดือดร้อนเรื่องเงินเหมือนกัน
ก็พยายามเอาที่ดินรีสอร์ทเข้าธนาคารบอกขายอยู่
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ามีปัญหาทางธุรกิจกับพริตตี้สาวเนี่ย
ภรรยาบอกว่าประเด็นเรื่องนอกใจเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมี
ใช่มันเป็นอะไรที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดกับเราไง
เพราะว่าเราสัญญากันแล้วกับในครอบครัวนะว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้
เพราะว่าเขาก็จะบอกตัวเขาเองว่าบอกคนอื่นด้วยว่า
ทำอย่างนี้มันเป็นเรื่องของคนโง่นะที่ทำ
เขาจะไม่ทำเด็ดขาดก็สัญญากันแล้ว
รู้กันหมดว่าเออจะไม่ทำอย่างนี้นะ
แต่มันคงถึงที่สุดของเขาแล้วอะมันมันละเนอะมันอัดอั้นมันมันไปไหนไม่ได้
เพราะเขาเป็นคนเก่งไงเหมือนคนเก่งที่แบบว่า
ล้มแล้วไม่อยากให้ใครแบบว่ามันตาหน้าตอนเขาอยู่
เหมือนได้ยินแล้วมันหลอนเขาตลอดเวลา
ถามว่าเฮียไปมีอะไรกับใครหรือกับเขาหรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่า
บอกไม่มีเรื่องธุรกิจล้วนเขาบอกอย่างนี้
ลางสังหรณ์หรือว่าลางบอกเหตุแรกว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับเสียเล็กเนี่ย
น้องสาวเป็นคนเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าช่วงสงกรานที่ผ่านมา
พี่ชายเนี่ยโทรมาคุยกันทางโทรศัพท์แล้วบอกว่าอยากฆ่าตัวตาย
น้องสาวบอกโอ้เป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะว่าเธอเป็นคนแรกที่รู้ประเด็นปัญหาเรื่องการเงิน
รู้ก่อนครอบครัวของเสียเล็กอีกก็ได้แต่ให้กำลังใจพี่ชาย
แล้วก็ไม่คิดว่าพี่ชายจะเกาะเหตุเพราะว่าไม่ได้มีทีท่าที่จะเครียดถึงขั้นจะก่อเหตุฆ่าตัวตายจริง
พี่ชายก็เอาแต่บอกว่าสงสารลูกสงสารเมียรู้สึกผิดที่ทำให้ทุกคนต้องมารับรู้ปัญหานี้
แล้วก็ขอบคุณเธอที่เป็นน้องสาวที่คอยห่วงใยดูแล
เธอก็ให้กำลังใจไปแล้วก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าพี่จะโดนของหรือว่ายังไง
ก็เลยเล่าเรื่องนี้ ให้พี่ชายฟังปรึกษาดูแล้วก็บอกว่าลองไปกราบล้างเท้าพ่อแม่แก้สิ่งไม่ดีไหม
เล็กก็ยอมทำตามนะคะทำในวันที่ยี่สิบห้าเมษายนแล้วยี่สิบหกเมษายนก็ก่อเหตุเลยค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็อยากตายแล้วก็ช่วยกันปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยบอกอย่าคิดอย่างนั้นเลย
ไม่เคยคิดเลยว่าพี่พี่จะทำแบบนี้ก็เลยทำให้เราคิดว่าเออ เขาจะโดนของเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะให้กฎหมายเนี่ยลงโทษมันแล้วก็อยากให้เวรกรรมเนี่ยตามทันพวกมันด้วย
เรายังได้คุยกับลูกชายสองคนของเสียเล็กด้วยนะคะวันนี้เนี่ยพาเข้าไปดูในบ้าน
เข้าไปดูในห้องที่เสียเล็กนอนเป็นประจำแล้วก็เป็นห้องที่เขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยนะคะ
ลูกชายคนโตเนี่ยเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยอันดับแรกจุดบุหรี่ให้คุณพ่อก่อนเลย
คือเป็นสิ่งที่เขาทำเป็นประจำทุกวันเพราะบอกว่าเนี่ยพ่อจะชอบมานั่งดื่มกาแฟตรงโต๊ะนี้
แล้วก็สูบบุหรี่ตรงนี้เป็นประจำเขาบอกว่าผมอ่านจดหมายที่พ่อเขียนก่อนตายแล้ว
มันบอกชัดเจนเลยว่ามันมีเงื่อนงำมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
คุณตำรวจช่วยจับภัยสังคมนี้ด้วย
เนี่ยค่ะเขาบอกข้อความนั้นมันชัดเจนมากนะ

พ่อเคยเล่าให้ฟังช่วงกลางเดือนเมษายน
ว่ามีปัญหาเรื่องเงินในการทำธุรกิจกับผู้หญิงคนนึง
แล้วก็มีพวกรวมหกคนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ลูกชายคนเล็กเองยังพบหลักฐานการโอนเงินไปสองบัญชีต้องสงสัยด้วยนะคะ
แล้วก็จดหมายที่พ่อเขียนเนี่ยเขียนไว้บนปฏิทินจีน
ลักษณะเชิงสั่งเสียเมียกับลูกค่ะ
ซึ่งหลักฐานนี้ก็เลยทำให้ครอบครัวเชื่อว่า
จะต้องมีบุคคลที่สามที่โกงเงินพ่อทำให้พ่อตัดสินใจคิดสั้นแบบนี้
หลักฐาน หรือว่าสลิปโอนเงินต่างๆที่คนนี้ให้ ให้โอนเนี่ยฮะ จริงอยู่มันไม่ได้โอนไปที่บัญชีเขาฮะ แต่คือทุกครั้งที่มีการโอนเนี่ย แทบจะทุกครั้งนะฮะ เออคือมันมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ด้วยตลอดฮะอันนี้ผมก็จะถามเกี่ยวกับแบบเชิง ชู้สาวเนี่ย เคยไป อะไรกับเขาหรือเปล่า เนี่ย พ่อผม บอืม อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืมในความสัมพันธ์อืมอกพ่อผมบอกว่าไม่ ตอนนี้คุยได้หมดทุกเรื่อง

อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า ต้องเกี่ยวกับคนนี้แน่ๆเพราะเราไปเจออะไร
ก็ก็หลักฐานโอนเงินไงพี่ มันโอนเข้าไปชื่อเดียวครับยี่สิบห้าล้านกว่า อืม
ถ้าโอนประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเก้าครับที่เขาบอก
แต่หนี้สินผมอะผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่ามันมีทั้งหนี้ขาวแล้วก็หนี้หนี้ดำ
หนี้ดำก็คือนอกระบบเหมือนกัน แต่หนี้ดำมันก็ผมพ่อผมก็ไม่ได้ไปหลอกใครมา
มันก็เป็นหลักฐานกู้ยืมปกติ
ได้คลิปเสียงการพูดคุย ระหว่างหญิงสาวคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
คาดว่าจะเป็นหญิงสาวที่ทางลูกเขาก็สงสัยกันอยู่เนี่ยแหละฮะ
ที่มีการพูดคุยกับเสียเล็กในลักษณะอ้างถึงหนึ่งในพวกที่เป็นคนไทย
ไปรับผ้าจากจีนแล้วเป็นต้นต่อทำให้เกิดปัญหากลับประเทศไทยไม่ได้
อ้างว่าป่วยด้วยอะไรด้วยนะครับ
ขอให้เสียเล็กโอนเงินไปช่วยเหลือหลายต่อหลายครั้งนะครับ
ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทุกคำบอกเล่าที่เดียเคยคุยตั้งแต่เรารู้จักกัน คือมันเป็น เรื่องจริงทั้งหมด ทุกเรื่อง เรื่องไหนเรื่องเรื่อง เรื่องเจ๊ป่วย เป็นเรื่องจริงทั้งหมดใช่ไหมไอ้เรื่องผ้าเรื่องอะไรเรื่องป้ายเรื่องอะไรเนี่ย ใช่ ก็มันเป็นงานของเขาอะมันเป็นงานของเขาที่เดียก็เอาเงินไปลงทุน
กับเขาอะนึกออกไหมพี่ ถ้าเกิดพูดถึงในสภาพอะ ถ้า พี่พี่คิดว่าพี่ โดนเ ดียก็ต้อง โดนด้วยแล้วเดียเนี่ย ก็ขอเงินพี่ไปทำแล้วก็ไปลงทุน อืม อันเนี้ยคือ มัน ไม่ใช่บริ เออ

เพื่อนสนิทของเสียเล็กนะฮะ

เสียหมูคือสิบเอกกำธรคงมาลาเป็นข้าราชการบำนานอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
เสียหมูบอกกับคุณระวีการบอกว่า
คือเสียหมูเนี่ยเป็นเพื่อนคนสนิทกับเสียเล็ก
ค่ะ เรียกว่าเป็นคนที่เสียเล็กเนี่ยมีอะไรปรึกษาหมดนะครับ
แล้วยังถูกเสียเล็กมาขอยืมเงินอยู่สามครั้งมีเอกสารการกู้เงินเป็นหลักประกัน
และการให้ดอกเบี้ยอย่างชัดเจนนี่ฮะเสียหมูให้เราดูนะครับ
บอกสามมีนาคมหกสี่เนี่ยโอนไปให้สี่แสน
มีนาคมหกสี่โอนให้อีกห้าแสน
เมษายนหกสี่ โอนให้อีกหกแสน
รวมแล้วหนึ่งล้านหกแสนบาท ก่อนที่เสียเล็ก จะตัดสินใจ
ฆ่าตัวตายยี่สิบหกเมษายน เสียหมูเนี่ย
หรือว่าเฮียหมูเนี่ยนะครับบอกว่าที่เสียเล็กยอมไป
ลงทุนก็เพราะคาดหวังตามคำพูดของผู้หญิงคนนั้น
ที่เข้ามาติดต่อแล้วอ้างว่าพวกอีกคนนึงที่เป็นเจ้าของ
เพจ จะมาช่วยโปรโมทขายกรอบป้ายทะเบียนรถยนต์ที่เสียเล็ก
ทำอยู่ก่อนแล้วแต่กลับกลายเป็นว่า ตั้งแต่มกราคมหกสาม
ถึงมีนาคมหกสี่ โอนเงินไปให้สองบัญชีต้องสงสัย
เฮียหมูบอกว่าเสียเล็กโอนไปเนี่ยโอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ยี่สิบห้าล้านแปดแสนสามหมื่นบาทนะฮะ รวมแล้วหนึ่งร้อยสิบสามครั้ง
นะครับยังมีค่าอื่นอื่นที่ลูกของเสียเล็กเนี่ยไปเจอหลักฐาน
การโอนเงินอีกสี่ล้านกว่าบาทนะฮะถ้ารวมกันแล้วเนี่ยทั้ง
หมดเนี่ยคือยี่สิบเก้าล้านนะครับ มกราหกสามถึงมีนาหกสี่ ยี่สิบเก้าล้าน โอน ค่ะ
ให้กับผู้หญิงคนนี้กับพักพวก เสียเล็กเนี่ยมาปรึกษาเฮีย
หมูตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับรู้ตัวแล้วว่า สงสัยถูกหลอกแล้ว
คงต้องแจ้งความดำเนินคดีซึ่งเฮียหมูก็เพิ่งมาทราบตอน
ที่เสียเล็กเนี่ยมาบอกว่าไอ้เงินที่มายืมไปเนี่ยก็โอน
ให้เขาหมดแล้ว ยืมเฮียหมูไปทั้งหมดเนี่ยล้านหก ไล่เรียงแบบ
นี้นะครับยี่สิบสองเมษายนพอรู้ความจริงมาปรึกษาเฮียหมูตั้งใจ
ว่าจะแจ้งความ ยี่สิบสามเมษายนไปแจ้งความ ยี่สิบสี่เมษายนจะถอนแจ้ง
ความแล้วบอกเฮียหมูว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาจะเอารถ
อัพไปขนของ แต่พอ ยี่สิบหก เมษายนเสียเล็กยิงตัวตาย ค่ะ
หลังจากที่สูญเสียเงินแล้วเขาเริ่มมีความสงสัยในตัว
แถวรังสิตดีกว่านะฮะนะฮะมีการนัดหมายกันไปเจอหลายครั้ง
จริง แต่ผมถามว่ามีความสัมพันธ์กันเชิงชู้สาวไหมเฮเล็กปฏิเสธเมื่อสรุปว่าจะฟ้องร้อง เราจึงให้เขียนเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นมานะฮะเรื่องราวนี้ก็
เดือนมกรานะฮะเดือนมกรานะได้รู้จักทางทางเพจนะฮะ
ทางเพจแล้วก็ทักทายเข้ามาเกี่ยวกับ บุคคลคนนี้
แล้วก็มีการติดต่อประสานงานเกี่ยวกับเชิงธุรกิจกันเกี่ยวกับป้าย
นะฮะแล้วก็สร้างปัญหาต่างทำให้เล็กเนี่ยเชื่อถือ
แล้วก็สร้างอุปสรรคที่ต้องใช้เงินแล้วแล้วนำสู่กระบวนการของการโอนเงินนะฮะ

เพราะแกพูดเปลยไว้คำหนึ่งว่าเฮียหมู

คำว่าย้ายที่อยู่หมายถึงว่าถ้าผมประเมินตอนนี้ก็คือ
ย้ายจากบ้านไปอยู่ไปสู่โรงศพ บ้านหลังเล็กของแก
ซึ่งเราเราประเมินว่าคำพูดของแกเนี่ยเป็นในอยู่แล้ว
ถามว่าผมสงสัยไหมฮะสงสัย

เราก็ไม่อยากจะให้เกิดอย่างนี้ขึ้นมา
คือเรื่องนี้เนี่ยเอาละในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่ทางคดีเนี่ยตำรวจเขาต้องไปดูมูลเหตุ
ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรมันมีมูลเหตุอะไรไหม
หรือว่าทางญาติญาติกับครอบครัวเองเนี่ย
คือถ้าหลักฐานไปถึงจะช่อกงจะอะไรก็แล้วแต่
แล้วดำเนินคดีได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นบุญกับคนอื่น
เพราะไม่รู้จะมีใครถูกโกงถูกช่อกงอะไรอีกหรือเปล่า
ลักษณะแบบนี้นะครับสพเมืองนครนายกบอกว่า
เดี๋ยวก็จะดูเรื่องของพยานหลักฐานต่าง
มีน้ำหนักเพียงพอเรื่องการช่อโกงนะ
เสียเล็กจะเสียชีวิตแล้วถ้าถูกช่อโกงแบบนี้
หลอกให้โอนเงินตั้งโอ้โหรวมแล้วตั้งเกือบสามสิบล้านอะร้อยสิบสามครั้งอะ
แล้วเงินศูนย์เนี่ยก็ต้องเรียกมาสอบสวนดำเนินคดี